คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องคุณครูจอมทรัพย์กันบ้าง
เดี๋ยวจะนัดสืบพยานวันที่แปดถึงสิบกุมภาพันธ์ทีนี้

เพราะว่ามีภาพของคุณครูจอมทรัพย์เนี่ยโผล่อยู่ใน เฟซบุ๊ก นะคะ
เพราะฉะนั้นไปตรวจสอบเรื่องนี้กันค่ะดูภาพกันก่อนเลยค่ะ

นี่แหละนะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ก็คือภาพที่อยู่บนเฟซบุ๊กโดยนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
อดีตข้าราชการครูโรงเรียนบ้านม่วงไข่ประชาราช
สงเคราะห์ตำบลด่านม่วงคำอำเภอโคกศรีสุพรรณ

ยังจำได้อยู่ไหมคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดี
เคยต้องโทษคดีขับรถชนคนตาย
แล้วก็ภาพของครูจอมทรัพย์ที่เห็นอยู่ในชุดนุ่งขาวห่มขาว
แล้วก็ปลงผมหลายคนก็เข้าใจว่าคุณครูหลบไปบวชชี
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ตรวจสอบกับผู้ใกล้ชิดค่ะ
ได้รับการยืนยันนะว่าภาพที่เห็นเมื่อสักครู่
เป็นภาพเก่าเมื่อครั้งที่บวชชี

ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างเดินเรื่องทวงถามความยุติธรรม
นำไปสู่กระบวนการสารอุทธรภาคสี่
มีคำสั่งให้ศาลจังหวัดนครพนม
ดำเนินการสืบพยานคดี ยื่นรื้อฟื้นคดีใหม่
มีการนัดสืบพยานแปดถึงสิบ กุมภาพันธ์นี้
และผู้ใกล้ชิดนางจอมทรัพย์ก็บอกว่า
นางจอมทรัพย์เนี่ยนะคะได้บวชชีเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศล

แล้วก็ระหว่างที่รอการขึ้นศาลตามนัด

ก็เลยโพสต์รูปภาพดังกล่าวขึ้น

แล้วก็ยังยืนยันด้วยนะคะว่าครูจอมทรัพย์ปลอดภัยดี
และอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรม
สรุปก็คือเป็นภาพเก่ารีโพสต์
หรือว่าเอามาโพสต์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ